หลังจากที่ก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกว่า
มีนาคมเป็นต้นไปใครติดโควิดให้ใช้สิทธิ์รักษาตามที่ตัวเองมี
ไม่ว่าจะเป็นบัตรทองประกันสังคมหรือประกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีบอกว่า
เดี๋ยวก่อน รอไปก่อนดีกว่า ยังไม่เห็นด้วยที่จะใช้ประกาศอันนี้
อยากจะให้เลื่อนไปก่อนเพราะต้องการเตรียมความพร้อมรองรับผู้ป่วยโควิดที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครติดโควิดให้ยึดหลักเจ็บป่วยวิกฤตฉุกเฉินรักษาฟรีทุกที่หรือว่ายูเซปต่อไปก่อน
รักษาได้ฟรีทุกสถานพยาบาลนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจซักซ้อมบริการแล้วก็ปรับการบริการ
เพราะผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ให้รักษาฟรีกันไปก่อน เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยมากเป็นประวัติการเลยก็ว่าได้ที่ว่ามากเนี่ยไม่ใช่จำนวนที่เราประกาศกันไป
แต่วันนี้เนี่ยวันเดียวนะคะขออภัยเมื่อวานนี้ค่ะมีคนโทรเข้ามาที่เบอร์หนึ่งสามสามศูนย์สูงเป็นประวัติการ สี่หมื่นเก้าพันห้า สายอะค่ะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชแนะนำให้ประชาชนแอดไลน์ของสปสชแจ้งเจ้าหน้าที่จะได้ไม่ต้องรอสายนานนะคะ